ท่านผู้ชมครับคดีนี้เกิดขึ้นสองสามวันแล้ว
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวคนนี้

เมื่อสองวันก่อนก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านแล้วก็หายไปเลย
เจอศพอีกทีก็ตอนเช้านะฮะ
ของอีกวันหนึ่งอยู่ในคลองนะครับในสภาพเปลือยกายด้วย
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรา
ยังตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือวัดที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดทางกลางตะมนต์ทางกลางอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เราได้คุยกับสามีของผู้ตายอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ภรรยาเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทิ้งศพไว้ที่คลองบางพระครู
เจอศพเมื่อเช้ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แต่หายไปตั้งแต่ค่ำหลังเลิกงานตอนสองทุ่มตั้งแต่ยี่สิบหกกรกฎาคม
นี่คือคุณวิศนุนะอายุสามสิบแปดสามีของนางสาววราพรนะครับ
คือประเด็นของคดีเนี่ยตำรวจยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งนะครับ

ว่าผู้ตายเนี่ยเขาเคยให้คนรู้จักกันเนี่ยยืมเงินก็มี
ความขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าความขัดแย้งในที่ทำงานหรือเปล่า
หรือในโลกโซเชียลเองไปจับผิดสามีของผู้ตาย
บอกโอ้โหวันที่เจอศพทำไมดูไม่ร้องไห้เลย
มันมีเหตุอะไรขัดแย้งอะไรกับภรรยาหรือเปล่า
หึงหวงอะไรหรือเปล่าเพราะว่าภรรยาก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดี
คุณวิศนุยืนยันกับเราอีกครั้งนะครับ
บอกเอาอย่างนี้เอาเรื่องกู้ยืมเงินก่อนนะ
เรื่องนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่มีปมปัญหานี้แน่
ทุกวันนี้เนี่ยครอบครัวยังมีหนี้สินที่ต้องจ่าย
ที่บอกว่าไปปล่อยเงินกู้ให้เขา
แล้วคนที่เป็นคนมากู้เงินภรรยาตามมาทำร้ายเสียชีวิตเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่แน่
เพราะครอบครัวไม่มีเงินมากพอจะไปให้คนอื่นหยิบยืม
รับว่าเมื่อสี่ห้าปีก่อนเคยมีคนมายืมเงินภรรยาจริง
แต่มันเป็นเงินแค่เล็กน้อยค่ะไม่ได้มีอะไรรุนแรงถึงขั้นที่แบบโอ้โห
แค้นกันถึงขั้นตามมาเอาชีวิตมาฆ่ากันแบบนี้
ที่มีคนตั้งข้อสังเกต บอกว่าเอาเนี่ยผมเนี่ยมีปัญหากับภรรยาหึงหวง
เพราะว่ามีคนอื่นเนี่ยมาติดพันธุ์มาเกี่ยวพันธรรยายืนยันว่าไม่มีแน่นอน
เพราะผมรักกันดีปัญหาความขัดแย้งที่โรงงานของภรรยาล่ะมีไหม
เรื่องนี้คุณวิศนุบอกกับเรานะครับบอกว่าอันนี้ยอมรับว่า
ไม่เคยถาม ไม่ได้ยอมรับว่ามีหรือไม่มีนะ
แต่ไม่เคยถามภรรยาแล้วภรรยาก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังด้วย

โดยตัวผมอะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แฟนหาว่าได้มาคือผมเป็นคนเก็บ
แฟนอยากได้อะไรแฟนก็เอาไปในส่วนของผม
อยู่ที่ผมที่ตัดไปเลยครับถ้าสำหรับตัวผมนะไม่มี
สำหรับแฟนนะครับผมก็คิดว่าไม่มีถ้าว่าผมไม่รู้อะไร
แต่ของที่คนที่จะมาติดพันธุ์พี่นุไม่มีแน่นอนแน่นอนครับแน่นอนแล้วคือ
คุณคลิน ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของนางสาววราพรนะฮะ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากเลิกงานเนี่ยยี่สิบหกกรกฎาคมเนี่ย
เขาเดินมาที่จุดจอดรถจักรยานยนต์ด้วยกัน เดินมาพร้อมกันนะ ค่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งด้วยนะฮะคือคุณตั้มกับคุณนกนะฮะ
ที่เดินมาพร้อมกันนะครับในค่ำวันนั้นหลังเลิกงานตอนสองทุ่ม
เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์ มากันสามคนแบบนี้นะครับ
คือคุณวิศนุสามีบอกว่าปกติเนี่ยภรรยาขับรถมา
แต่ช่วงนั้นรถเสียก็ต้องเข้าอู่ก็เลยต้องขี่จักรยานยนต์แทน
จนเกิดเหตุเกิดขึ้นจนได้ไปดุทำร้ายระหว่างทาง
ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนกับผู้ตายเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเดินกันมาสามคน
ที่เห็นคุยกันเนี่ยคือคุยเรื่องฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
เพราะวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมผู้ตายเขาจะไปฉีด

อะไรประมาณอย่างนี้ต้องไปฉีดวัคซีนก็แยกย้ายกันกลับไป

พรเนี่ยชื่อเล่นของคุณวราพรนะฮะ
เป็นคนอัธยาศัยดีไม่เคยขัดแย้งกับใครในที่ทำงาน
แล้วไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องเอาเงินไปปล่อยเงินกู้

เรื่องนี้เพื่อนบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเรื่องนี้นะหนูเข้างานหลังพี่เขาแต่ถ้าในระยะเวลาที่หนูทำงานที่เนี่ยหนูก็ไม่เคยเห็นพี่เขาทะเลาะกับใครนะพี่ นิสัยใจ
คอพี่พรเขาเป็นยังไงอะครับพี่นก ก็เป็นคนอัธยาศัยดีอะค่ะโดยมากเขาเป็นแม่ค้าเนาะขายขนมเขาก็พูดเรียกลูกค้านู่นนี่นั่นปกติอะพี่ อืมเรื่องกู้ยืมเงินอย่างเงี้ย มีไหมครับในโรงงาน
นี่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่คุณครินไปเจอสามีของผู้ตายเนี่ย
บอกคุยกันยี่สิบหกกรกฎาคมนี่แหละนะวันเกิดเหตุนั่นแหละหนึ่งทุ่มห้านาที
ภรรยาเนี่ยคือนางสาววราพรส่งข้อความมาหานายวิศนุถามว่าแมวร้องไหม
พร้อมกับบอกว่าให้จุดยากันยุงให้แมวด้วยนะสามีก็ตอบกลับไปบอกไม่ร้อง
แม่เอาขึ้นบ้านให้แล้วนี่ฮะหนึ่งทุ่มห้านาทีนะครับ
จากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปเลย คือคุณวิศนุเขาบอกว่าปกติภรรยาถ้าขับรถหรือว่าขี่รถกลับบ้านเนี่ย ค่ะ
ทุ่มเลิกงานสักสองทุ่มสี่สิบต้องถึงบ้านแล้ววันนั้นสามทุ่มก็ยังไม่ถึงอีก
โทรไปหาอะไรยังไงก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับขาดการติดต่อไปเลย
ทีแรกเนี่ยตอนยังไม่ถึงบ้านยังคิดว่าแวะซื้อของที่ห้างหรือเปล่า
แต่ทีนี้เวลามันเลยแล้วไง โดยเฉพาะเลยเคอร์ฟิลล์อีก
ก็เลยชวนญาติญาติออกตามหาแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจโทรหมดนะ
โทรผ่านโทรศัพท์ผ่านเฟซบุ๊กต่างๆห้าทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยยังใช้ผ่าน เฟซบุ๊ก โทรหาอยู่เลย
อีกครั้งเที่ยงคืนยี่สิบสามนาทีก็ยังหาไม่เจอ เขาบอกเขาโทรไปติดนะแต่มันไม่มีคนรับสาย
ค่ะนะฮะ คืนนั้นขับรถไปด้วยไปถามรอปภที่โรงงานรอปภก็ยืนยันว่า
ภรรยาเนี่ยออกมาแล้วเขาก็ขับรถตะเวนหาในเส้นทางขี่รถกลับบ้าน
ไปเจอจักรยานยนต์ภรรยาล้มอยู่ข้างทางตอนนั้นยังคิดว่า
ออสงสัยอุบัติเหตุ มีคนพาส่งโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยฮะคุณวราพร
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านนะ ก็ไล่หาตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็ไม่มี
เหตุแจ้งเอาไว้จนกระทั่งตอนเช้าหกโมงเช้านะฮะมีคนไปเจอศพ

คุณวิศนุบอกกับเรานะครับบอกว่าตอนที่ไปเจอศพภรรยาเนี่ยวินาที
แรกที่เห็นศพนี่เขาน้ำตาไหลเลยนะครับ ร้องไห้อย่างหนักจน
อาเจียนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ฮะวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตอน
เช้าหลังเจอศพคุณวราพรหลายคนเห็นตรงนี้บอกทำไมสามีไม่ร้อง
ไห้เลย มีอะไรหรือเปล่า น่าแปลกใจสงสัยหรือเปล่าคุณวิษณุบอก
ว่า ตอนที่ผมเห็นศพภรรยาตอนแรกเลยตอนที่เขาบอกแล้ววิ่งมา
เห็นแล้วมาเจอเนี่ยผมเนี่ยร้องไห้แบบถึงขั้นอาเจียนออกมา
เลยนะ ที่เห็นเนี่ยคือมันไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว คนมาสังเกต
ว่าโอ้โหทำไมไม่ร้องไห้ตอนนี้ผมน้ำตามันตกในแล้วช่วง
ตำรวจมาถึงเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดแล้วเขาบอก
เขาไม่อยากให้คนในครอบครัวเนี่ยมาเห็นน้ำตามาเห็นว่าเขา
อ่อนแอนะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยกินข้าวไม่
ลงสักมื้อ กินแต่น้ำเปล่าเขาบอกนะฮะเพราะฉะนั้นใครมาตั้ง
ข้อสังเกตอย่างนี้ขอให้เข้าใจเขาหน่อย
ผมจะบอกว่า ไม่รู้ช่างภาพเห็นหรือเปล่านะ ผมจะบอกอย่างนี้
ความรู้สึกอะ น้ำตามาตกใน ผมร้องมาหลายรอบเนี่ย ครับ และ
อย่างหนึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าผมร้องไห้ผมจะห่วงครับแล้วผม
ก็ผมต้องขอโทษแฟนผมด้วยจริงแล้วผมห้ามตัวเองไม่
ได้ ใครมาพูดกับผมผมก็ร้อง ครับ อ่าเพราะว่าเพราะอะไรผมจะบอกอย่างงี้ อ่า
คือเราไม่ได้ทะเลาะกันที่ที่บอกว่าเราไม่ทะเลาะกัน
แต่ผมร้องไห้แล้วผมเป็นผู้ชาย
ผมร้องไห้น้ำตาผมไหลมาแล้ว
ทุกวันนี้มาถึงวันนี้ผมยังไม่เลิกร้องเลย
นี่นะฮะคุณวิศนุก็ให้เราดูภาพด้วยนะครับ
เป็นภาพของเขากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอายุสิบขวบ
บอกยังอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
นี่การ์ดวันแต่งงานนะครับ
คือเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขายอมรับว่ารูปคู่ของเขากับภรรยาเนี่ยน้อยมากนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยเขาจะเดินจูงมือลูก
ภรรยาก็เดินตามนะรูปคู่ก็จะน้อยหน่อยนะครับ
เป็นความรู้สึกในใจที่ฝากไปถึงภรรยาที่อยู่บนสวรรค์แล้ว
ใจความสำคัญของการโพสต์เนี่ย
คุณวิศนุโพสต์เนี่ยบอกรักภรรยามากแม้จะไม่เคยได้บอก
คบกันมาจนเข้าปีที่สิบสองนะฮะมีลูกอายุสิบขวบ
ขอบคุณที่ทำทุกอย่างให้มาโดยตลอด
สัญญาว่าจะดูแลลูกสาวให้ดีที่สุด
ลูกมากไงเราก็เลยไม่ได้ความสำคัญกับการถ่ายรูปกับแฟน
ผมก็เลยบอกว่าตลอดระยะเวลาที่สิบปีกว่านี่นะผม
ผมจะใช้ตัวเองว่าเราแล้วผมก็เรียกว่าพรนะครับพรเป็นคนเสียสละให้เรากินก่อน
อาหารการกินเป็นแม่ศรีเรือน ส่วนเราก็จะยอมพรตามใจพรทุก
ชีวิตให้รักกันบอกรักกันดูแลกันอย่าทิ้งกัน
ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอกคำว่ารักกับคู่ชีวิต
กว่าเราจะรู้ว่าเรารักเขาแค่ไหนก็ตอนเมื่อเราไม่มีเขาแล้ว
น้ำตาในวันนี้ไม่สามารถย้อนวันเวลากลับคืนได้เลย
คำว่ารักสั้นใครก็พูดได้
แต่สำหรับผมแล้วการกระทำที่พร
คงคงบอกได้ว่าการกระทำต่อพรที่ผมมีให้อะ
คงบอกได้ว่าผมรักพรแค่ไหน
สุดท้ายนี้ขอให้พรหมดห่วง
เขาจะดูแลและรักลูกของเราให้ดีที่สุด
เพราะเขารู้ว่าผมรักลูกมากคือหัวใจของผม
ผมยอมเป็นอะไรให้ลูกบอกตรงนะผมยอมตายให้ลูกได้
ผมรู้แล้วว่าหัวอกของพ่อมันเป็นยังไง

สามีของผู้ตายเขาก็เปิดเผยความในใจระบายกับเรานะ
เพราะว่าเขาบอกแม่คนมาตั้งข้อสังเกตผมเนี่ย
คุณวิศนุยังบอกว่าถ้าจับคนร้ายได้อยากจะถามคนร้ายเหมือนกันว่า
ทำไมถึงลงมืออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ทำไมไม่คิดถึงคนในครอบครัวของผู้ตายเขาบ้าง
จากนี้ไปเขาจะเจ็บช้ำแค่ไหนเขาจะอยู่กันอย่างไร
นี่นะฮะ ทีนี้ดูทางคดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจรีนาราเดชทิพย์รักภูมิครับการตำรวจภูทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ บอกกับเรานะครับ
บอกว่าชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างเท่าที่จะมี
เอาตั้งแต่ โรงงานที่ผู้ตายทำงานอยู่เลย นะขี่จักรยานยนต์ออกไปเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวจะไปไล่จนถึงจุดเกิดเหตุที่เจอจักรยานยนต์จนจุดเจอศพเลย ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
รวมทั้งกำลังประสานขอกล้องหน้ารถทุกคันที่ขับผ่านจุดเกิดเหตุ
และสอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมอย่างละเอียดเพื่อหาเบาะแส
ปมฆาตกรรมตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะครับ
ทั้งฆ่าชิงทรัพย์ หนี้สินการให้กู้ยืมเงินที่เคยมีความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ไม่ว่าจะขัดแย้งที่ไหนอะไรยังไงนะคาดว่าผู้ก่อเหตุตำรวจบอกว่าต้องเป็นคนที่รู้จักกับผู้ตาย
ต้องรู้ความเป็นไปว่าเขาจะไปตอนไหนแบบไหนอะไรยังไงไปทางไหนอะไรยังไงบ้าง
และที่สำคัญคือต้องชำนาญเส้นทางในจุดเกิดเหตุในพื้นที่เป็นอย่างดี
ถึงรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเปลี่ยวมันมืด มีกล้องวงจรปิดไหม รถล้มตรงนี้
เอาศพไปตรงนั้นทิ้งคลองตรงนี้เผาไอ้นู่นไอ้นี่ทิ้งเพื่ออำพลางคดีเนี่ย
ตำรวจบอกว่า ตอนนี้เริ่มแกะรอยได้แล้วเริ่มแกะรอยได้แล้ว
ใช่เพราะว่าวันแรกเลยตำรวจบอกว่าขอวันสองวันแหละคดีนี้จะคลี่คลายนะคะ